มาดูการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับทีวีดิจิทัลกันหน่อยนะคะ
สำหรับในปีนี้ต้องบอกเลยว่าสุ่มเสี่ยงค่ะ
เพราะว่าการดำเนินการในช่วงสองปีที่ผ่านมา
บริษัทยังคงขาดทุนอยู่นะคะ

เพื่อที่จะสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้
ก่อนหน้านี้มีกำไรอยู่ในระดับกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทมาโดยตลอดนะคะ
เช่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีกำไรสุทธิ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีกำไรสุทธิ สองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท
แต่หลังจากเข้าดำเนินธุรกิจทีวีดิจิทัลในปี สองพันห้าร้อย
ก็ขัดทุนติดต่อกันมากขึ้นเรื่อยจนถึงบัดนี้ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขาดทุน แปดสิบห้า ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไตรมาสหนึ่ง ขาดทุน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไตรมาส สอง ขาดทุน หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไตรมาส สาม ขาดทุนพุ่งขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท
เพื่อนำไปใช้เป็นทุนหมุนเวียนในธุรกิจทีวีดิจิทัล
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ลงทุนไปแล้วกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
ต่อจากนั้นประกาศอีกว่าจะใช้งบลงทุนอีก หนึ่งพัน ล้านบาท
ในการดำเนินธุรกิจทีวีดิจิทัลปี สองพันห้าร้อย
ย้อนกลับไปตรวจสอบผลประกอบการทีวีดิจิตอลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันหน่อยนะคะ
ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ประสบปัญหาขัดทุนเกือบทั้งสิ้น